คุณผู้ชมครับจำได้หรือเปล่าที่มีเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งไปง้อแฟน
แต่ว่าง้อไม่สำเร็จแฟนหนีออกไปตัวเองก็เลยเผาห้องเช่าที่อยู่
แล้วมันลามไปถึงเจ็ดห้องด้วยกันและส่วนใหญ่เป็นคนพิการทางสายตาด้วย
หนีออกมาแทบไม่ทันนะฮะตอนนี้ก็เดือดร้อนอยู่แต่ว่าล่าสุด
น้ำใจของคนไทยคุณผู้ชมครับไม่ทิ้งกันมีการระดมเงินช่วยเหลือไปให้กับ

ห้องเช่านี้อยู่ในซอยสามัคคีหกที่นนทบุรีครับ
จำได้ใช่ไหมที่แฟนหนุ่มไปง้อกันแล้วง้อไม่สำเร็จก็เลยเผาประชดกันเลยทีนี้
ล่าสุดครับมีผู้ใจบุญคือนายสำริดริมเถื่อนครับหรือว่าฉายาเสือดุสิต
ว่าบ้านของกลุ่มคนพิการทางสายตากลุ่มนี้เดือดร้อนถูกไฟไหม้
เครื่องเสียงที่เอาออกไปร้องเพลงทำมาหากินถูกไฟไหม้วอดทั้งหมดเลย
เห็นข่าวตั้งแต่วันที่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมาแล้วนะฮะ
ก็เลยตอนนี้เนี่ยทำให้คนกลุ่มนี้ไม่มีเครื่องมือทำมาหากิน
ทำมาหากินไม่ได้ก็ขาดเงินขาดรายได้
นำข้าวสารอาหารแห้งเครื่องเสียงและเงินจำนวนนึงที่ระดมทุนมาห้าหมื่นกว่าบาท
มอบให้กับกลุ่มผู้พิการทางสายตากลุ่มนี้และชาวบ้านที่เดือดร้อนจากไฟไหม้
เสือดุสิตบอกแบบนี้ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะ
แต่สิ่งที่ตั้งใจคืออยากให้คำว่าให้เนี่ยคือแค่อยากจะให้เลย
เพราะตัวเองเนี่ยเคยลำบากมาก่อนเคยเป็นผู้รับมาก่อนแล้วขอให้ทุกคนช่วยกัน
และขอขอบคุณพี่น้องสองล้อด้วยที่มาร่วมบุญกันในครั้งนี้นะครับ
นอกจากนี้คุณผู้ชมครับคุณเขมสอนหนูขาวผู้ประกาศข่าวของเรานี่แหละครับ
พี่มิ้วเนี่ยนะฮะของร่วมสมทบทุนด้วยนะฮะร่วมบริจาคให้กับกลุ่มผู้พิการทางสายตากลุ่มนี้อีก
หมื่นบาท นะฮะโอ้โหต้องขอบคุณคุณเขมสอนด้วยนะครับ ค่ะ
เพราะว่าทราบข่าวตั้งแต่วันที่เกิดเหตุแล้วคุณเขมสอนเองก็ได้มีการอ่านข่าวนี้รายงานข่าวนี้เช่นเดียวกัน
หมื่นสี่พัน บาทสร้างความปลาบปลื้มใจให้กับชาวบ้านที่ได้รับเงินไปนะครับนะฮะไปฟังหน่อยคุณผู้ชมไปฟังตัวแทนของกลุ่มผู้เดือดร้อนกลุ่ม
นี้โดยเฉพาะกลุ่มผู้พิการทางสายตาเขาฝากมาเป็นบทเพลงซึ้งๆด้วยครับ ขอขอบคุณท่าน มอเตอร์ไซค์น้องๆพี่
ลูกๆหลานๆเนี่ย ที่มาให้ความอนุเคราะห์ ซึ่งมาประมูลของที่ประมูลของช่วยเหลือเนี่ย เรารู้สึกว่า อย่างน้อยๆเนี่ยท่านก็ มีจิตเมตตา ไม่ทิ้งให้เราอยู่ตามลำพัง ผมในนามตัวแทนของคนที่มีผลกระทบคือเป็นคนตาบอดสี่คนเนี่ย ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณเขมมาสอนและทีมงาน นะครับผมแล้วก็ท่านเจ้าของหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่คือ
เจ้าของไทยรัฐ ขอบพระคุณมากๆขออวยพรให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ นึกสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาครับผมนึกเงินก็ขอให้ได้เงินนึกทองก็ขอให้ได้ทองไหลมาเทมาขอกราบขอบพระคุณครับผม จริงๆเขาร้องเพลงฝากมาด้วยนะ นะเพลงซึ้งๆเพราะว่ากลุ่มผู้พิการกลุ่มนี้เขาก็เสียงเพราะแล้วก็ร้องเพลงในการทำมาหากินด้วย นะครับ ค่ะ อืมก็ส่งกำลังใจให้กันต่อไป